มาดูกันต่อเลยนะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตอาหารแปรรูปในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เขามีการนำเทคโนโลยีทันสมัยไปประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิต
สินค้าของพวกเขาเป็นที่ต้องการของตลาด
แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่าเขายังคงขาดเรื่องของแหล่งเงินทุนรวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุนนะครับ
ต้องการให้รัฐนั้นเข้าไปช่วยเหลือในการเข้าไปสู่ยุคเกษตรกร
สี่จุดศูนย์ ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
น้ำแกงส้มปรุงสำเร็จบรรจุขวดพาสเจอไรส์พร้อมทานนวัตกรรมการเก็บรักษาอาหารที่คิดค้นโดยณัฐพงษ์กันแดง
เจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องแกงส้มปรุงสำเร็จตาครัวไทยฟู้ดในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
โดยอาศัยประสบการณ์จากการเป็นพนักงานในโรงงานผลิตอาหารแปรรูปขนาดใหญ่ จึงร่วมกับคนในชุมชนหาเงินลงทุน เจ็ดถึงแปด แสนบาท
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาสินค้า ทั้งเครื่องบด หม้อต้ม ได้รับการตอบรับที่ดี
กระทั่งมียอดการผลิต เก้าพันหกร้อย ขวดต่อเดือน เพิ่มขึ้นเท่าตัวจาก สี่พันแปดร้อย ขวดต่อเดือน มียอดขายเดือนละ สามแสน บาท
นี่แหละค่ะเป็นขบวนการผลิตของวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะ ซึ่งโรงงานก็จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก
แต่ว่าในอนาคตนะคะวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ก็เตรียมที่จะขยายโรงงานเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าก็ยอมรับค่ะว่าการที่จะขยายธุรกิจนั้นจะต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อที่จะมาปรับกระบวนการผลิต
ซึ่งก็คาดหวังนะคะว่าภาครัฐจะเข้ามาสนับสนุนตรงนี้ เพื่อให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตได้ค่ะ

วันนี้เนี่ยผู้ประกอบการอย่างวิสาหกิจอย่างผมเนี่ยเรากำลังมองว่าวันนี้เราต้องการอะไร
จากภาครัฐส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วเพื่อที่จะพัฒนา
แต่บางเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกขั้นตอนวิธีการขั้นตอนวิธีการในการส่งออกนะครับ
แล้วก็เรื่องของการขนส่ง
เรื่องของการขนส่งแล้วก็เรื่องของกระบวนการแล้วก็เรื่องของเครื่องจักรที่จะต้องแปรรูป
เพื่อที่จะหาให้ทันกับความต้องการของลูกค้าในวันนี้นะฮะคือรัฐต้องเข้ามาช่วยตรงนี้ครับ
เช่นเดียวกับผู้ผลิตกุญเชียงปลายี่สกสมุนไพรปลาท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี
ที่ดึงคนในชุมชนเข้าร่วมผลิต โดยนำความรู้จากการเป็นลูกจ้างในโรงงานองค์การอาหารสำเร็จรูป
มาออกแบบเครื่องจักรผลิตกุนเชียงเองประหยัดต้นทุนจาก ห้าแสน บาทเหลือ สามแสน บาท
กุนเชียงปลายี่สกสมุนไพรจะวางขายในห้างสรรพสินค้าเต็มรูปแบบในปีหน้า
พร้อมกับวางเป้าหมายขยายตลาดไปยังต่างประเทศ ซึ่งคาดหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐ
เช่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ วงเงินกู้ หก ล้านบาท การยกเว้นภาษี และเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยี
เรื่องเงินทุนนะครับเงินทุนที่ที่ราคาถูกหน่อยนะครับคือดอกเบี้ยราคาถูกหน่อย
อันที่สองก็ ก็ควรจะมีระยะเวลาเรื่องภาษี ภาษีเนี่ยถ้า ภาษีช่วงแรกใหม่ๆเนี่ยเราก็คงยังไม่ไม่ไม่ค่อยพร้อมที่จะเสียภาษี
ผลักดันให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตทุกด้านต้องได้รับการช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน
ไม่เฉพาะการให้สินเชื่อ แต่ต้องเสริมความรู้ด้านเทคโนโลยีและด้านวิทยาศาสตร์
เพื่อสินค้าของชุมชนมีคุณภาพ แข่งขันได้ รองรับยุทธศาสตร์เกษตร สี่จุดศูนย์ สิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวเทระทีวี รายงาน